ท่านผู้ชมครับวันนี้มีการชุมนุมของหลายกลุ่มด้วยกันนะฮะ
แต่ว่าโดยเป้าหมายหลักเนี่ยก็คือมารวมตัวกันที่ถนนวิภาวดี
เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เป็นการชุมนุมคาร์มอบ
ก็ขับรถมาขี่รถมาแล้วก็บีบแกร่ไปด้วย
เพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งนายรัฐมนตรีนะครับ
ที่นัดหมายชุมนุมกันเนี่ยนี่คือในกรุงเทพนะ
ต่างจังหวัดก็มีนะครับมีหลายกลุ่มนะฮะ
อย่างกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนี่ก็มีนะครับ
มีกลุ่มของนายนัทธวุฒิสายเกลือนะอดีตแก่นำนปชด้วย
มีกลุ่มคาร์มอบของนายสมบัติบุญงามอนงด้วยนะฮะ
มีกลุ่มไทยไม่ทนก็มีนะครับ มีกลุ่มเครือข่ายนนทบุรีด้วยนะครับ
แต่ว่าทุกกลุ่มเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยแล้วก็นนทบุรีเนี่ย
มารวมตัวกันที่ถนนวิภาวดีนะครับจุดมุ่งหมายก็คือไปที่หน้าบ้านพัก
ถนนวิภาวดีรังสิตอย่างกลุ่มนี้เขารวมกันก่อน
อนุสวรีประชาธิปไตยนี่ฮะแล้วก็มาตรงนี้นะครับ
ถนนวิภาวดีนะครับทุกผู้ชมครับ หน้าพันหนึ่งรออนะครับ
ก็เคลื่อนขบวนผ่านตรงไหนก็จะบีบแตรเปิดไฟหน้ารถ ชูสามนิ้วเป็นสัญลักษณ์
เนื้อหาหลักของการเรียกร้องเนี่ยก็คือ ตำหนิพลเอกประยุทธ์
โดยกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าไร้สภาวะความเป็นผู้นำนะฮะ
แล้วก็เห็นได้ชัดถึงการบริหารจัดการเรื่องของโควิดเรื่องของวัคซีนที่ผิดพลาด
ทำให้มีคนเจ็บป่วยล้มตายเป็นจำนวนมาก ช่วงเย็นๆเนี่ยประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
นี่ฮะเวลาเจอเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกร้องเจ้าหน้าที่ด้วยนะบอกว่าให้ออกมาอยู่กับผู้ชุมนุม
ออกมาอยู่ข้างของผู้ชุมนุมนะครับ ชุมนุมนัดกันตั้งแต่เช้าเนี่ยนะฮะบ่าย
จนเย็นเนี่ย เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเข้ามาเพื่อขอกระชับพื้นที่
เพื่อให้เปิดถนนวิภาวดีนะครับตำรวจก็นำกำลังมาจาก
ซอยผลโยธินสองข้างโรงพยาบาลฐานผ่านศึก นี่ฮะมีรถฉีดน้ำแรงดันสูงสามคัน
รถน้ำอีกสองคัน รถบรรทุกควบคุมตัวผู้ต้องหาอีกสองคันนี่ครับ
กระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อยฝั่งหน้าพันหนึ่งรออเนี่ย
ที่มีบ้านพักของท่านนายกอยู่ด้านในเนี่ยจะเป็นวิภาวดีรังสิตขาออก
นี่นะฮะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ขณะเดียวกันก็เริ่มมีการ
เผชิญหน้ากันบ้างนะฮะคว่างปลาสิ่งของ มีเสียงดังคล้ายวัตถุระเบิดเกิดขึ้น
มีการฉีดน้ำนะครับ มีแก๊สน้ำตามีกระสุนยาง มีการขว้างสิ่ง
นี่นะครับท่านผู้ชมครับผู้ชุมนุมก็มีการถอยร่นไป
จนไปถูกไปอยู่ที่แถวสามเหลี่ยมดินแดงนะฮะค่ะพอไปอยู่ตรงสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ย
ตั้งแต่สักห้าโมงครึ่งหกโมงเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ จนกระทั่งนี่ฮะ
นี่ล่าสุดนะครับสองทุ่มครึ่ง ตอนนั้นเนี่ยทางแกนนำผู้ชุมนุมประกาศ
ขอให้ยุติแยกย้ายกันก่อนนะ เพราะใกล้ถึงเวลาเคอร์ฟิลล์สามทุ่มแล้วนะครับ
จะนัดรวมตัวกันอีกครั้งก็คือเจ็ดสิงหาคมนะฮะแต่มีบางส่วนที่ยังไม่ได้เดินทางกลับนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ยังตรึงกำลังอยู่ตรงนั้นนะครับบริเวณสามแยกที่เป็นสามเหลี่ยมดินแดงนะฮะ
นี่ฮะก็จะมีผู้ชุมนุมคนหนึ่งที่ช่วงนั้นขี่จักรยานยนต์ไป
มีรายงานว่าถูกแก๊สน้ำตาเข้าไปด้วย ถึงขั้นเป็นลมหมดสติไปเลยนะครับ
ตอนนั้นก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาล นี่ฮะนี่เป็นภาพในพื้นที่กรุงเทพนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะพาไปดูในต่างจังหวัดกันหน่อยนะคะ
ก็มีหลายจังหวัดที่มีความเคลื่อนไหวของคาร์มอบนะคะ
พาไปดูที่สุรินทร์คุณผู้ชมค่ะ ตลาดใหม่ไอคิวสี่แยกบายพาส
เลี่ยงเมืองสุรินที่อำเภอเมืองเลยนะคะ
ก็มีกลุ่มคาร์มอบเชิญหมอศัยศาสตร์มา มาทำพิธีเผาพริกเผาเกลือ
ราดน้ำมันจุดไฟเผาหุ่นที่มีรูปภาพของนายกรัฐมนตรี
มีรูปภาพของพลเอกประวิทย์รองนายกรัฐมนตรี นายอนุทินรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนี่ค่ะทำพิธีแบบนี้
แล้วก็เคลื่อนขบวนคาร์มอบ สองร้อยกว่าคันนะคะ
แบบนี้ค่ะรอบเมืองสุรินทร์เลยก็เป็นการขับไล่พลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เรียกร้องให้กระจายวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ทั่วถึงนะคะ ส่วนที่จังหวัดระยองค่ะ
ไม้ระยองหรือนายพานุวัฒน์จัดนอก ก็มีคาร์ม็อบร้อยกว่าคันนะคะ
ก็มีการจอดปราศัยหน้าวัดเขาสำเภาทองริมถนนสุขุมวิทอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
โอ้โหรถเนี่ยจอดแถวยาวไปหลายกิโลบีบแตรกันเสียงดังค่ะ
นำดอกไม้จันทร์ไปวางหน้าจวนผู้ว่านะคะจี้ให้นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
หาวัคซีนให้ชาวระยองแรงงานในภาคอุตสาหกรรมบุคลากรด่านหน้า
ถ้าแก้ไม่ได้ภายในเจ็ดวันก็จะปักหลักชุมนุมที่ศูนย์ราชการจนกว่าจะได้คำตอบ
นี่นะคะดอกไม้จันทร์แบบนี้ ส่วนที่กำแพงเพชรค่ะ
แล้วก็บีบแร่ขับไล่นายกรัฐมนตรีมีกระดาษมาเขียนข้อความเกี่ยวกับ
เรื่องของการบริหารประเทศที่ล้มเหลวเรื่องของการจัดการวัคซีน
เรื่องของการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ที่ไม่ตรงจุด
จัดกิจกรรมกันชั่วโมงครึ่งแล้วก็แยกย้ายนะคะ
ทางใต้ค่ะ พาไปที่สุราษฎร์ธานีค่ะ
มีทั้งคาร์มอบและกลุ่มที่สนับสนุนว่า
ไม่ให้มีม็อบมีสองฝั่งนะคะ
เลี่ยงเมืองใกล้สี่แยกท่ากุบอำเภอเมืองค่ะ
กลุ่มคาร์มอบสุราธานีใส่เสื้อสีดำชูสามนิ้ว
ทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ใช้รถกระบะ
ติดตั้งเครื่องเสียงติดป้ายข้างรถ

มีการนำหุ่นคนตายวางไว้บนหลังคารถ
น้ำแดงราดหุ่นแล้วก็เคลื่อนขบวนไปรอบเมือง

ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการมีม็อบค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยก็ประมาณสามสิบกว่าคน
ถือป้ายว่าชาวสุราชไม่เอาม็อบ
ตำรวจก็ต้องไปดูความเรียบร้อยนะคะ
ไม่ให้สองฝ่ายมาเผชิญหน้ากัน
นี่ค่ะก็มีการบีบแร่ชูสามนิ้ว
แสดงออกเชิงสัญลักษณ์แต่ทั้งสองฝั่งก็
ไม่ได้มีความวุ่นวายหรือว่าความรุนแรงใดเกิดขึ้นนะคะ
เจ้าที่ก็ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ในพื้นที่จังหวัดสุราชธานี
กลุ่มผู้ชุมนุมที่เคลื่อนไหวในกรุงเทพ
บอกว่านัดหมายอีกครั้งหนึ่งคือเจ็ดสิงหาคมนะครับ